พูดถึงการประกวดปีนี้หน่อย
ในปีนี้ก็เลยทำให้เป็นจุดศูนย์รวมของผู้หญิงที่มีความรู้สึกว่าอยากปรากฏจริง
ไม่ว่าจะตกรอบมาจากที่ไหนไม่ว่าจะยังไม่ประกวดที่ไหนมาก่อน
หรือมีความฝันหรือบางคนจะเปลี่ยนใจว่าเอ๊ะเวทีนี้เป็นเวทีที่เราสามารถเอามาทำงานได้จริง

ก็คือเราคิดมาอยู่พักนึงว่า ผู้หญิงที่เก่งสำหรับคนไทยไม่ใช่เฉพาะเดินเก่ง
ไม่ใช่เพราะยิ้มเก่งหรือท่องคำตอบมาเก่ง
จะตอบเป็นนางงามอย่างเดียวแล้วจะชนะไม่
ที่นี่จะต้องมีสมองมีความคิดสามารถช่วยเหลือตัวเองได้สามารถมีความสามารถด้านอื่น
ก็ดูไฟล์เป็นแบบอย่างนะครับว่าสามารถที่จะร้องเพลงได้ดีในทุกอีเวนต์
แล้วไฟล์เองสุภาพรก็กำลังมีผลงานเพลงของตัวเอง
ในขณะที่เป็นนักแสดงด้วยนะครับซึ่งกำลังเข้มข้นมาก
พูดง่ายว่าปีนี้จะต้องครบเครื่องกว่าเดิม
ไม่ใช่เฉพาะถ่ายภาพสวยเดินสวยพูดสวยคิดสวยยังไม่พอ
เป็นผู้หญิงพร้อมใช้ครับ กดดันกับการทำงานปีนี้ไหมครับเพราะปีที่แล้วกระแสดี
เอาจริงกดดันไหม ไม่กดดันแต่

เนื่องจากว่าทุกคนธรรมดาถ้ากินขนมเค้กวันนี้

ถ้าเกิดสมมุติกลับมาอีกสักปีหนึ่งก็คงอยากจะเห็นขนมเค้กที่รสชาติไม่ต่ำกว่านี้ แต่น่าจะแบบมี display ดีขึ้น มีความสวยมากขึ้น มีอะไรที่ประทับใจมากขึ้น อันนี้เป็นความยากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อไม่ได้กดดันแต่ว่ารู้ว่าทุกคนหวังอะไร เพราะฉะนั้นความหวังของทุกคนเราต้องพยายามเสิร์ฟให้ถึงที่ ก็ฝากถึงแฟนๆมิสแกรนด์และแฟนๆนางงามทั่วประเทศด้วยว่า ก็หวังได้ก็เผื่อใจไว้ให้เรา
ผลักดันด้วยนะครับ เราก็เต็มที่กับงานแน่นอนครับอีเวนต์การจัดการวิธีการรางวัล เราก็จัดเต็มที่ปีนี้เป็นปีแรกที่แจกรถ ห้า คันนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นที่ หนึ่ง ที่ สอง ที่ สาม ที่ สี่ ที่ ห้า คุณได้รถยี่ห้อเดียวกันรุ่นเดียวกัน ห้า คันขับเป็นเซตเลย ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ แล้วก็ได้บ้านด้วยสำหรับผู้ชนะ ซึ่งปกติอยู่แล้วก็ได้บ้าน แล้วก็ได้ทุนการศึกษา เพราะเราโดดเด่นทางเรื่องของการสร้างความยั่งยืนที่มั่นคง คนที่ได้มิสแกรนด์ไทยแลนด์จะได้ทุนเรียนทั้งปริญญาโทและปริญญาเอก จนจบโดยไม่มี
อยู่ก็หายตัวไปก็มีนะฮะจังหวัดสองจังหวัด
บางคนก็ไม่ยอมโชว์ตัวช่วงสองสามเดือนสุดท้ายก็ตกใจว่าอ้าวตัวแทนคุณไปไหน
แต่ปีนี้เนี่ยดูแล้วยังไม่มีใครออกนอกรู่นอกทางยังไปได้เรื่อยนะครับ
ผู้ชนะเองก็รักษาคุณภาพมากขึ้นแล้วก็น่าจะเป็นบทเรียนสำหรับทุกจังหวัด
เวลามีผู้ชนะแล้วเนี่ยก่อนชนะก็จัดการเซ็นสัญญาให้เรียบร้อย
จะได้ไม่หอบผ้าหอบผ่อนหนีตามชาวบ้านเขาไปนะฮะแล้วเงินทองก็ค่อยทยอยจ่ายก็ได้นะครับ
เพราะว่าเราก็ได้บรีฟกับทาง director ทุกจังหวัดไปแล้วว่าการทำงานมันต้องมีธุรกิจด้วย
เพราะฉะนั้นเนี่ยเส้นตั้งรางวัลไว้หนึ่งแสนบาทนะฮะ
อย่างเช่นปีที่แล้วก็ยกตัวอย่างได้จังหวัดตรังอย่างนี้รางวัลหนึ่งแสนบาทพอให้เงินไปแล้ว
อ้าวนางงามหายนะครับเหลืออีกนิดเหลืออีกหน่อยยังไม่ได้จ่ายนะฮะก็ได้เงินก้อนใหญ่ไป
เพราะฉะนั้นปีนี้ก็ฝากบอกถึงทุกจังหวัดด้วย วิธีการมันจะเข้มงวดขึ้น
แล้วเราจะต้องนึกถึงความปลอดภัยของตัวคุณเอง

ชิงของมิสแกรนด์นี้ถูกใจแล้วก็โดนใจยังไงบ้างแต่ละจังหวัด ตอนนี้นะครับก็เอ่อบ้าเปิด Facebook ทั้งวันนะครับ
ขึ้นรถก็เปิดอยู่บ้านก็เปิดถ่ายรายการเสร็จก็เปิด

ก็ได้ประมาณ๒๒จังหวัดถ้าจำไม่ผิดนะตอนนี้๒๒
เหลืออีกไม่เยอะครับเหลืออีกห้าห้าเองฮะ

มิสแกรนด์นครปฐมที่หอประชุมใหญ่ของมหาวิทยาลัยราชพัฒนครปฐม
พรุ่งนี้ผมก็จะไปด้วยเพราะว่าอยู่ไม่ไกลมาก
สามารถที่จะไปร่วมแจมกันได้นะฮะก็จะเป็นจังหวัดที่ยี่สิบสาม
ก็คิดว่าทุกอย่างจะเสร็จสิ้นตามกระบวนการที่เราเซ็นสัญญากัน
ต้องไม่เกิน สามสิบเอ็ด พฤษภาคม
ต้องส่งผู้ชนะให้กับองค์กรทุกคนพร้อมโปรไฟล์พร้อมประวัติทุกอย่าง
เอามาส่งกองครับเพราะเดี๋ยวจะบอกว่าเอ๊ะแม้น้องคนนี้น่าจะแบบนั้น
น้องคนนี้น่าจะแบบนี้โอเคทำไมคนนั้นแบบได้แสงเยอะกว่า
สั่งเอาไปเลยทำเองครับแล้วก็เอามาส่งเหมือนกับชุดประจำชาติ
ก็น่าจะเรียบร้อยไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับ
อีกฝั่งหนึ่งน้องน้ำตาลค่อนข้างที่จะมาแรงหลายคนเอามาจับ
เทียบกับฝ้ายน้องมองเรื่องนี้ว่ายังไงบ้าง

จริงแล้วผมว่าการที่เรามีหลายค่าย
มันก็เป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันการแข่งขัน

เพราะฉะนั้นเวลาที่ผมลงสนามนี้มาประมาณสิบปีที่แล้ว
ผมก็รู้นะครับว่าชีวิตผมไม่ได้เดินบนพรมตลอด

เมื่อผมทำให้แตกต่างทุกคนก็ต้องแตกต่าง
มันคือประโยชน์ของคนดู
แต่ถามว่าในกรณีของน้องไฟล์กับน้องน้ำตาล
ค่อนข้างจะขับเคี่ยวกันในขณะนี้อยู่นะครับ
ก็ถือว่าเป็นกำไรของท่านผู้ชมแล้วกัน
สร้างคุณค่าจากการสร้างงาน
อาจจะไม่ได้สร้างข่าวนะครับเพราะว่าคาดว่าเราปักหลักได้มั่นคง
สิ่งทุกอย่างก็จะมาแบบถาวรเรานิยมแบบนี้มากกว่า
ที่ตอนนี้เวทีนู้นค่อนข้างมีข่าวค่อนข้างเยอะพี่นวัดมองในมุมมองที่อยู่ในวงการ
คิดว่าเป็นการปั่นกระแสเพื่อให้แบบ

มุมมองส่วนตัวนะครับก็ผมว่าเอาจริงนะครับถ้าเรามองอย่างอย่างมอง
ของฝ้ายนะฮะ ฝ้ายรับงานอย่างวันนี้ไปเดิน
ชั่นโชว์ต่างประเทศก็ได้เงินแต่อาจจะไม่ได้มีข่าวอะไรมากมาย
เพราะเนื่องจากว่าไปถึงปั๊บเดินแค่สองรอบนะครับลาวแฟชั่นวีค
จะบินไปเมื่อสักครู่นี้พร้อมพี่เลี้ยงนะครับเสร็จแล้วรับเงิน
แล้วก็กลับน้องได้เงินนะครับแล้วก็ได้ความดังในระดับหนึ่ง
นะครับรุ่งขึ้นก็ถ่ายละครซึ่งละครมีถ่ายตอนนี้สี่วันต่อวีค
แล้วจะขอคิวเพิ่มรับงานโชว์ตัวร้องเพลง
เมื่อสามวันก็ไปร้องเพลงด้วยกันร้องเพลงหนึ่งเพลงได้ห้าหมื่นบาท
คืออันนี้มันเป็นเรื่องของงานแล้วเราก็ทำงานจริง
แต่สำหรับการสร้างข่าวหรือการทำข่าวสำหรับตัวผมเองอยู่วงการบันเทิง
ยี่สิบกว่าปีแล้วผมยังไม่เห็นว่าการการมีแค่ข่าว
แล้วมันจะทำงานได้จริงหรือเปล่าอาจจะมีอีเวนต์นะฮะได้นะครับ
เพราะว่าคนไทยชอบเสพสื่อแบบชนิดที่เรียกว่าอยากรู้
ที่พูดมาจริงไหมแต่ว่าเวลาถ้าเราสร้างบ่อยบ่อย
สร้างเยอะแล้วคำตอบมันเหมือนเหมือนกัน
เช่นมันไม่มีอะไรมันไม่มีอะไรมันไม่มีอะไร
ก็เลยต้องถามกลับว่ามันไม่เคยมีอะไรแล้วพูดอะไรทำไม
เพราะฉะนั้นเกรงว่าเดี๋ยวจะเสียเวลาเพราะว่าจริงค่าของคน
อยู่ที่ผลของงานผมพูดกับเวทีนี้ตลอดว่า
คุณไม่มีงานคุณร้องเพลงไม่ได้คุณพูดภาษาอังกฤษไม่ได้
คุณพรีเซนต์ตัวเองไม่ได้ต่อหน้าผู้หลักผู้ใหญ่
คุณไม่สามารถ balance สมองคุณได้ในการเข้าสู่สังคม คุณไม่สามารถที่จะแสดงได้
ร้องไห้ภายในนับหนึ่งถึงยี่สิบคุณไม่สามารถที่จะเดินแบบได้
โดยไม่ต้องมีใครประคับประคอง นั่นคุณไม่ได้คุณสมบัติของมิสแกรนด์

คือมันเป็นธรรมชาติของผมทำมาตั้งแต่ไหนแต่ไร
อันนั้นอาจจะเป็นข้อไม่ดีก็ได้ที่ว่านั่งอยู่เฉย
แล้วก็อ้าวพี่ครับละครเรื่องใหม่มีหรือยังครับ
อย่าลืมน้องคนนี้นะครับอย่างนี้นะครับอีเวนต์คือเราทำงานทุกวันไง
ดูจากคิวงานที่ผมเพิ่งโพสต์ไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ได้
น้องทำงานทุกวันนะครับก็อาจจะเป็นจุดที่ไม่ดีก็ได้
ก็บอกกับไฟล์ไฟล์ไม่คิดจะมีข่าวกับชาวบ้านเขาบ้างเหรอ
นะฮะมัวแต่หมกมุ่นอยู่แต่ในกองแล้วก็ออกเดินทางเมื่อคืนก็ไทยซุปด้วยกัน
ก่อนไทยซุปก็ไปออกทอล์กโชว์เมื่อวานก็สามงานไปถ่ายภาพนิ่ง
แล้วก็มาไทยซุปเมื่อเช้างัดมาจากเตียงส่งสนามบิน
ตอนนี้ถึงที่เวียงจันทร์เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ่ายถ่ายเดินแบบตอนเย็นเสร็จเรียบร้อย
ไม่ได้ซีเรียสเอาจริงไม่ได้ซีเรียส เพราะว่า
จริตผมมันไม่ใช่อะนะฮะจะให้ผมไปบอกว่า
อุ๊ย คนนี้ชอบแต่หาตัวตนไม่เจอ
สมมุติสมมุติไฟล์ไปเวียงจันทร์นักข่าวเวียงจันทร์แอบปิ๊งฝ้าย
เราคิดได้นะ เราคิดได้ว่ามันเอาอะไรมาพูดเพื่ออะไร

แต่จริงตัวน้องไฟล์เองก็มีฐานแฟนคลับ
ผมว่าช้าแต่ว่าไปชัวร์ใจเย็น
ผมเห็นหลายคนเป็นแบบอย่างที่ดีนะครับ
อันนี้สามารถยกตัวอย่างได้เพราะเราสนิทกัน
เห็นแพนเค้กนะครับเป็นตัวอย่างที่ดี
คือแพนเค้กไม่เคยมีข่าวที่จะต้องเป็นโอ้โหกระตกอกหัก
ไม่ต้องทำข่าวเข้าวัดไม่ต้องทำข่าวอะไรใด
แนเค้กโอเคอย่างนี้ผมชอบ
แล้วก็ตามนโยบายของช่องด้วย
อยากมีคุณค่านะฮะจากการกระทำ
ไม่ใช่มีคุณค่าจากการพูดกล่าว
เพราะฉะนั้นต้องดูกันยาว
แล้วก็ผมว่าหลายคนอย่างเมื่อคืนเจอยุ้ยจีรนันมโนแจ่ม
อย่างนี้นี่คือแพทเทิร์นฟอร์แมทที่ผมชอบ

แม้กระทั่งอย่างดารารุ่นก่อน
อย่างจินตลาสุขภัณฑ์อย่างไรผมว่าเจ๋งอะ
เจ๋งมันนิรันดร์แต่คำว่าปั่นชั่วครู่ ครับ เหนื่อยไหมครับแบบพอมันโตนสองเวทีจับเทียบกันตลอดเลย

ถ้าถามแบบไม่ต้องตอบกันแบบไม่แอปก็มันก็ต้องเหนื่อยครับ
เพราะว่าในเมื่อเราวิ่งซ้ายทุกคนก็จะวิ่งซ้าย
สับมาวิ่งขวาทุกคนก็จะวิ่งขวา
เรามีเต้นแรงทุกคนก็จะเริ่มมาเต้น
เดี๋ยวสงสัยจะต้องปีนลงมาจากข้างบนแล้ว

คือที่มันทำให้เราหนักมากคือเราต้องระดมความคิด
ว่าเราอยากมีมุมของเรา
แต่ว่าโอเคล่ะการต่อสู้มันถือว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนทำได้

เพราะฉะนั้นเราก็จะทำงานหนักขึ้น

อย่างเช่นครั้งนี้เรานางงามจะมาอยู่ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า

วันที่จะต้องอยู่กินกับเรา
มันเป็นสิ่งที่ผมว่าเป็นประสบการณ์ที่วิเศษสุดสำหรับ เจ็ดสิบเจ็ด คน
ตั้งแต่นาทีแรกที่เข้ามาจนครบ ยี่สิบเอ็ด วันออกไป
ผมว่าคุณได้เรียนอะไรจากที่นี่เยอะมาก
แล้วก็สิ่งที่ยืนยันและให้ความหวังได้เลยว่าที่นี่ไม่มีการเชิญนางงามมารับมงกุฎ
ไม่มีการเตรียมให้ใครไปหาคนมาเพื่อจะให้มงกุฎ
ที่นี่แบร์เบอร์เพราะว่าผมไม่เห็นประโยชน์ใดทั้งสิ้นจากการกระทำแบบนั้น
เพราะว่ามันมีแต่พังกับพัง
เพราะสุดท้ายเราไปเอาใครมาแบบนั้นเขาก็ต้องทวงบุญคุณสักวันหนึ่ง
ไปเอาเขามาเราก็เหมือนต่ำกว่าเขาเดี๋ยวสักวันหนึ่งเขาก็เก็บของหนีไป
เราก็ต้องนั่งมองตาปิบที่นี่ไม่
นอกจากบางคนไม่อยู่เพราะรวยแล้วโอเคไปทำธุรกิจไม่อยู่เพราะแต่งงานอันนี้เข้าใจได้ครับ
แสดงความคิดเห็นหรือบอกอะไรกับวงการนางงามที่มันแบบคึกคักแล้วก็ร้อน
จริงแล้วผมว่าทุกคนต้องค่อยคิดนะครับว่าวงการนางงามของเราเนี่ยมันเคยพีคแล้วก็สลบ
ใช้คำว่าสลบ ผมทำ Miss Thailand World มาปี สองพันเจ็ด ผมว่าวงการนางงามสลบเหมือด
แล้ววันก็ค่อยฟื้นขึ้นมาเนื่องจากว่าผมก็ไม่ได้บอกว่าผมเก่งนะ
แต่ผมก็สร้างความประหลาดเรียกว่าความประหลาดจะชอบไม่ชอบผมไม่รู้ขึ้นมาเรื่อยขึ้นมาเรื่อย
ในวันนี้ผมว่าผมภูมิใจที่เป็นชนวนหนึ่งที่ในการจุดไฟแต่ว่าความสำเร็จของทุกคนก็ต้องมาจากทุกคนแหละนะครับ
ที่ทำให้ทุกคนต้องลุกขึ้นวิ่ง เลยทำให้ประเทศเพื่อนบ้าน อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์เขาก็กลัวเรา ก็ถือเป็นวิวัฒนาการที่ดีครับในปัจจุบัน